จากกรณีที่มีนักศึกษาสาวคนหนึ่ง

โพสต์ไว้เมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์
เวลาสองทุ่มสองนาที

บอกว่าเธอขึ้นรถไฟฟ้าซึ่งมีคนเบียด
และอยู่ก็มีอีลุงคนหนึ่ง

เฉียดบริเวณขาแบบอีกนิดเดียว
ก็จะโดนจิมิของเธอแล้ว

คือในสิ่งที่เธอโพสต์เธอใช้คำว่านี้เลย
จอจานสละอิไม้จัตวามอม้า
แต่ถ้าเราอ่านสุภาพหน่อยอวัยวะเพศแล้วกันนะครับ
ใกล้จะโดนอวัยวะเพศของเธอแล้ว
แล้วเธอโพสต์เรื่องราวแบบเมื่อกี้ยาวเต็มไปหมดเลย

คุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เสาะแสวงหาว่านักศึกษาสาวที่โพสต์เป็นใคร

อยากให้เธอเปิดใจเล่าถึงวินาทีเกิดเหตุให้ฟัง

จากเรื่องราวที่เธอโพสต์ทิ้งไว้ใช่ไหม

เกิดเหตุการณ์ช่วงค่ำวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สวมใส่ชุดนักศึกษากระโปรงทรง
อะไรนะฮะ เอ กระโปรงทรงเอ ทรงเอ ทรงอ่า
คือมันแปลว่ากระโปรงที่มันแบบบานออกไปข้างนิดนึง
เหรอฮะนั่นทรงเอของผู้หญิงใช่ไหม ทรงเอของผู้หญิงค่ะ

เพราะว่าที่แรกเธอบอกอยู่แล้วเธอไม่ได้ใส่ชุดรัดรูป
แต่กระโปรงเนี่ยโอเคมันอาจจะเหนือเข่ามันอาจจะสั้นขึ้นมานิดหน่อย
แต่เธอก็สวมเสื้อคลุมทับอีกชั้นหนึ่งด้วย
ทับนักศึกษาทับเสื้อนักศึกษาใช่ไหม

แล้วก็มีผู้ชายผู้ก่อเหตุตอนเธอเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง

ลุงคนหนึ่งมีผิวดำรูปร่างสูงประมาณ๑๗๕เซนติเมตร

ขึ้นรถไฟฟ้ามาพร้อมกับเธอที่สถานีรถไฟสาราแดง
ขณะนั้นมีผู้โดยสารใช้บริการค่อนข้างหนาแน่นเพราะเป็นช่วงหัวค่ำ
เปรียบว่าผู้โดยสารแน่นอย่างกับปลากระป๋องอัดกันเต็มรถเลย

เริ่มแรกเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมาโดนที่ขาของเธอ
เธอก็พยายามขยับตัวหลบแล้วนะ
แต่ด้วยความที่ผู้โดยสารแน่นมากมันก็จะขยับมันจะหลบไปไหนมากไม่ได้นะครับ

เมื่อถึงสถานีช่องนนทรีย์คนเริ่มลง
เธอจึงได้ช่องในการขยับหนี
แต่อีลุงผู้ชายคนนั้นก็ตามเธอมาอีก

และพอไปถึงสถานีสุรศักดิ์จังหวะนั้นรถเบรก

เอามือมาแตะที่ของสงวนของเธอ
เท่านั้นแหละเธอตะโกนออกมากลางรถเลย

ผู้โดยสารคนอื่นตกใจหันมามอง
ฟังเสียงนักศึกษาสาวคนนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับ

เขาก็แบบเอามือด้วยคือคราวนี้เขาแบบพยายามจะจับแล้วอะ
แล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วหนูก็เลยดันไหล่เขาออก
คือจังหวะแรกยังไม่ทำอะไรแต่ว่าดันไหล่ก่อน
สักพักอะพอรถมันหายรถมันเลิกแบบรถมันเลิกกระชาก

แต่ว่าเขาแบบมือเขาก็ยังแบบยังอยู่ไม่นิ่งเหมือนเดิม

แล้วจนพอแบบจนพอถึงใกล้ถึงสุรศักดิ์อะค่ะ

ไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าคิดไปเองว่าโดนคือเขาตั้งใจ
หนูก็เลยมั่นใจว่ามันโรคจิตแล้วแหละ
นี่แหละครับเธอบอกว่าเอามือมาแปะไว้ตรงของสงวนทัน
แบบเต็มมือนะ แล้วก็ แปะตรงเป้ากระโปรงนักศึกษาของหนู เหมือน ตั้งใจ
หนูก็ด่าสิหนูตะโกนด่าเลยนะว่าโรคจิต
ตรงนั้นเลยใครก็มองหมดเลย
แต่ที่โมโหที่สุดคือนอกจากจะโดนจับโดนมันจับของสงวนแล้ว

เสียความรู้สึกแล้วสิ่งที่สำคัญคือไม่ทันถ่ายรูปไว้
แล้วก็คนที่ยืนรออยู่ตรงชาญชาลาก็เอาแต่มอง
ไม่เห็นทำอะไรเลยเธอบอกว่าตอนนั้นคนก็เยอะไง
พอตะโกนไปแล้วไม่เห็นมีใครจะช่วยจับอิตาลุงคนนี้เลยนะครับ
ชายคนนั้นก็วิ่งออกจากรถไฟฟ้านะครับ
ก็ยืนหันซ้ายแลขวาอยู่ไม่ได้วิ่งหนีทันทีเลยนะคุณ
ซึ่งจังหวะนั้นไม่มีใครช่วยเหลือเธอเลย
อีกมุมหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นกับเธอ
สะท้อนให้เห็นจิตสำนึกการเข้ามาช่วยเหลือ
ของคนในสังคมอีกด้วยเธอบอกแบบนี้
พอเธอบอกนะคะว่ามีคุณป้าคนหนึ่งพอเข้ามา
เหมือนกับก็ถามในรถไฟฟ้าแหละว่าโอเคหรือเปล่า
แต่ว่าคนด้านนอกเหมือนกับหลีกทางให้
แล้วให้ตะลุงวิ่งหนีไปเลยนะคะ

ทุกคนก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น

มันก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้หลายคนก็อาจจะมองว่า
เป็นเรื่องของคนอื่นเขาทำอะไรกัน
เราก็อยู่สงบไหมตกออกตกใจกันไป
หรือไม่ก็อยากจะช่วยนะแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น

ถึงคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเธอด้วยว่า
เข้าใจทุกคนที่มาแสดงความคิดเห็น

ก็อยากให้สังคมโซเชียลเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะมาสร้างกระแส

และที่สำคัญก็เธอก็สะท้อนแล้วกัน
ให้เป็นอุทาหรณ์แก่สังคมในการที่จะเข้าช่วยเหลือ
จะช่วยไม่ช่วยเราไม่รู้หรอกว่าหน้างานเป็นยังไง
แต่นี่แหละครับก็ถือว่าครั้งหน้าถ้าเกิดมีผู้หญิงอยากขอความช่วยเหลือ

ใช่ค่ะแล้วเธอบอกด้วยนะตำรวจแนะนำมา
ว่าให้ถ่ายรูปคนที่อยู่ใกล้

คือขอที่อยู่หรือว่าขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อคนที่อยู่ใกล้
อย่างน้อยจะได้เป็นพยานตอนที่ไปแจ้งความ

ว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ยังกล้านั่งรถไฟฟ้าเหมือนเดิมไหม
บอกว่าก็คงนั่งเหมือนเดิมแหละแต่ว่าระแวงมากขึ้น
แล้วเธอบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าตะลุงดูอยู่
อยากจะบอกว่าไม่ปล่อยไว้แน่นอนเพราะว่าเธอยังเจ็บใจอยู่
แล้วเธอพูดด้วยนะถ้าเกิดจับคนร้ายได้เนี่ย

จะตบหน้าจนกว่าจะสะสมกับสิ่งที่ตาลุงน่ะทำ

เอาใจเย็นใจเย็นก็ให้เป็นข้อกฎหมายแล้วครับ

แล้วก็สามารถติดตามค้นหาภาพของตาลุง

เข้าแจ้งความไว้กับสนยานาวาแล้วนะครับ

ภาพถ่ายยังไม่ชัดพอที่จะสามารถค้นหาชื่อ

จึงไปทำเรื่องประสานขอคลิปวีดีโอ
กล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟฟ้าเพิ่มเติมอีก
นำไปให้ตำรวจเร่งตามจับชายคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยังสนยานาวานะ
ทราบว่าขณะนี้อยู่ระหว่างแกะรอยจากคลิป

เพื่อสืบหาเบาะแสของชายคนที่ก่อเหตุนี้
เพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุกับใครอีกนะครับ
เพราะว่าอาชญากรรมอาจจะรุนแรงเพิ่มกว่านี้ก็ได้
คราวนี้เอามือมาแปะไว้ที่ของสงวนของผู้หญิง
แต่คราวหน้าอาจจะเป็นการทำอย่างอื่นก็ได้
ตำรวจก็บอกว่าให้ความสำคัญเหมือนกันนะครับ